ไปทานไอศครีมกันค่ะ
ร้านนี้นะคะเขาสืบทอดความอร่อยมา
จากรุ่นสู่รุ่นกว่าห้าสิบปีแล้ว
เป็นไอศครีมกะทิโบราณ

ลงใต้ไปเลยนะคะไปทานไอศครีมกะทิ
หอมกลิ่นวานิลานี่เขาบอกแบบนี้
ร้านนี้คือร้านแหลมทองค่ะ
เจ้าของร้านก็คือคุณสมชายแซ่ตั้งอายุสี่สิบหกปี

ไม่ใช่ไอติมใหญ่กล้ามคนขายใหญ่มากคุณ
โอ้นั่นสิต้องกันกวนไอศครีมหรือเปล่าคะ

ถ้วยก็ใหญ่ไอศครีมนี้มีหลายไซส์เลยนะคะ
คือชาวบ้านเขาเรียกติดปากว่าร้านนี้เป็นร้านไอติมแหลมทอง

คุณพ่อของคุณพี่เขาเป็นคนขายอีกทีนึง
ขายอยู่ตามหน้าโรงเรียนในตัวเมืองจังหวัดสุราธานี

และตัวเองก็เพิ่งจะมาช่วยคุณพ่อขาย
ซึ่งปัจจุบันนะคะคุณพ่อหยุดขายไปแล้วเพราะว่าอายุมาก
ก็สืบทอดกิจการเป็นรุ่นที่สอง
สำหรับไอติมแหลมทองเนี่ยนะจุดเด่นง่ายมากคุณเห็นไหม
มาพร้อมกับรถพ่วงข้างแล้วก็มีเสียงกระดิ่งกิ้ง

ใช่ไหม วิ่งเลยค่ะคุณดิฉันถือถ้วยวิ่งเลยค่ะไม่รู้อะไรเลยค่ะ ได้ยินเสียงกิ้งมันจะแบบ
บางทีออกมาไม่กวาดอย่างนี้ก็มี
คือแบบติดไม้ติดมืออะไรอยู่มาเลย
มาเลยมีหมดเลยนะคะเป็นเอกลักษณ์ของร้าน
เริ่มขายสิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็นทุกวัน
แล้วก็จะตระเวนขายตามเส้นทางเดิมให้ตรงเวลา
หรือว่าเวลาใกล้เคียงเพราะว่าเขาบอกว่าไม่อยากให้ลูกค้ารอนาน
คือลูกค้าก็จะจำแหละเที่ยงจะมาถึงบ้านเรา
กระดิ่งนี้จะเป็นกระดิ่งของรถไอติมจะมาตรงนี้นะคะ
จะไม่ได้เป็นบะหมี่ป๊อกหรืออะไรแล้วแต่
ส่วนไอศครีมที่ทำขายเขาบอกว่าเป็นสูตรกะทิ
กลิ่นวานิลาโบราณดั้งเดิมของคุณพ่อเลย
และก็ยังมีการคงรสชาติแบบดั้งเดิมเอาไว้
โดยที่ร้านเขาจะใช้น้ำกะทิที่คันสดใหม่
เป็นตัวทำไอติมแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาเพิ่มลงไป
คือทำให้มันมีรสชาติแบบหวานมันหอมอร่อยอะ
คุณดูสิกลืนน้ำลายเลยอยากเป็นเด็กอีกครั้งจริง

จริงนะคุณสมชายเนี่ยเขาจะทำไอติมเพียงแค่วันละยี่สิบกิโลกรัมเท่านั้นนะคะ
ราคาขายมีหลายขนาดเลยตั้งแต่แก้วเล็กสิบบาท
กลาง สิบห้า บาท หรือว่าอย่างเราอยากทานเยอะๆ เอาไปเลย ยี่สิบ บาท
พร้อมกับเครื่องคุณเห็นไหมที่มันอัดแน่นมาก
มีท็อปปิ้งให้เลือกใส่แปดอย่างด้วยกัน
แล้วแต่เลยว่าใครจะใส่อะไรบ้างหรือคุณจะใส่ทุกอย่างก็ใส่ลงไป

แต่ถ้าเกิดว่า ยี่สิบ บาทมันไม่พออยากกินกันทุกวันหลายๆวันเยอะๆค่ะ
ช่วงหน้าร้อนเนี่ยคุณพี่เขาบอกขายดีมากเลยนะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะสั่งไปจัดงานเลี้ยง
สามารถติดต่อคุณพี่สมชายไปได้เลยนะคะ
เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างให้แล้วนะคะ
คืองานเลี้ยงตามแบบว่าบ้านเรือนต่างเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมที่จะสั่งไอศครีมไปตั้งไว้
เป็นของหวาน ทานกัน่ ล้าง ใช
มันก็สะดวกสบายด้วยเราก็ไม่ต้องทำเองด้วย
แค่โทรสั่งกริ้งเดียวเท่านั้นเองก็จะมาส่งเป็นถังเลย

แล้วก็ท็อปปิ้งอีกตั้งแปดอย่างอะ คุณดูสิข้าวเหนียวมูนเอยสับปะรดกวน พุทราลูก ชิดโอ้ยแม่ชิดอะไรมาหมด เออ เลิศมากลูกชิดเออ เออ อย่างงี้ก็